สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
สามวันหลังจากนี้ไปทั่วไทยอากาศร้อนจัดแดดแรงยกเว้นภาคใต้
เตรียมรับมือฝนตกหนักรวมถึงสัปดาห์หน้า
จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาสามวันด้วยค่ะ
เนื่องจากหย่อมความร้อนยังคงปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทย
ลักษณะแบบนี้ทำให้อากาศร้อนอบอ้าว
จะสังเกตว่าช่วงเช้าฟ้าสว่างเร็วประมาณตีห้าครึ่งฟ้าสว่างแล้วค่ะ
ส่วนค่าเฉลี่ยของฝนวันนี้ทั่วไทยอยู่ที่ร้อยละสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่กองอยู่ที่ภาคใต้ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่เน้นฝั่งทะเลอันดามัน
อุณหภูมิสูงสุดวันนี้เนื่องจากแดดแรง
เทอร์โมมิเตอร์วัดได้สูงถึง สี่สิบสอง องศาเซลเซียส
ช่วงเวลาที่อากาศร้อนที่สุดตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่ายสามค่ะ
ดัชนีความร้อนหรือว่าความร้อนที่มนุษย์สัมผัสได้สูงสุด
วันนี้อยู่ที่พื้นที่บางนากรุงเทพ ห้าสิบสาม องศาเซลเซียส
รองลงมาเป็นภูเก็ต ห้าสิบสองจุดเจ็ด องศา
และสัตหีบชลบุรี ห้าสิบสองจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครอากาศร้อนจัด
เกิดฝนได้เพียงร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้น
แต่อย่าลืมนะคะสัปดาห์หน้าเตรียมรับมือฝนตกหนักด้วย
สภาพอากาศเดือนนี้ค่อนข้างแปรปรวน
เนื่องจากเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูกาลค่ะ